คุณผู้ชมฟังทางนี้หน่อยนะคะสำหรับเหตุการณ์ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา
ก็จะเห็นว่ามีการชุมนุมเกิดขึ้นนะคะปรากฏว่ามีรายงานมาว่าดาบตำรวจ
นวังทองหลางนายหนึ่งติดโควิด สิบเก้า แล้วไปปฏิบัติหน้าที่ในการควบคุม
ฝูงชนวันนั้นด้วยอืมเรื่องใหญ่นะคะเพราะวันนั้นเนี่ยไปกัน
โอ้เป็นกองร้อยเหมือนกันนะคราวนี้ต้องไล่ตรวจโควิดกันหมดเลยค่ะ
วันนั้นใครไปบ้างอยู่หน่วยเดียวกันปฏิสัมพันธ์กับดาบตำรวจนายนี้ค่ะ
วันนี้นะคะกองบัญชาการตำรวจนครบาลรายงานพบข้าราชการตำรวจยศดาบตำรวจ
ทำหน้าที่ปฏิบัติการป้องกันปราบปรามสอนอวังทองหลางติดโควิดสิบเก้า
เจ้าตัวแจ้งไทม์ไลน์ไปยังผู้บังคับบัญชาแบบนี้สิบแปดกุมภาพันธ์เนี่ย
เขาเดินทางกลับบ้านที่อำเภอกระทุ่มแบนจังหวัดสมุทรสาคร
แล้วไปเจอเพื่อนที่ติดโควิดสิบเก้าก่อนหน้านี้แต่ตอนนั้นเพื่อนยังไม่รู้ว่าตัวเองติดโควิดนะ
ค่ะแล้วเสร็จแล้วปุ๊บเดินทางกลับกรุงเทพ
แล้วคราวนี้ก็ไปปฏิบัติหน้าที่ควบคุมฝูงชนในเหตุการณ์การชุมนุมหลายที่เลย
ตั้งแต่ สิบเก้าถึงยี่สิบ กุมภาพันธ์ที่รัฐสภา ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ที่กองกำกับการสวัสดิภาพเด็กและสตรี
และ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ที่หน้ากรมทหารราบที่หนึ่งมหาดเล็กราชวัลลภรักษาพระองค์หรือพลหนึ่งรออตรงถนนวิภาวดีรังสิต
จากนั้นสองมีนาคมเพื่อนที่ไปเจอที่กระทุ่มแบนโทรมาบอกว่า
นายนายเราติดโควิด เออเขาก็ตกใจรีบไปตรวจเลย ไปตรวจหน่อยเนอะ
ปรากฏว่าผลออกมาเมื่อวานนี้เป็นบวกเขาติดโควิดสิบเก้านะคะ
ตอนนี้สอนอวังทองหลางก็เลยต้องเร่งตรวจโควิด สิบเก้า ให้กับตำรวจทุกนายเลย
แล้วก็อยู่ระหว่างรอผลการสอบสวนโรคเพื่อแยกกลุ่มเสี่ยงและดำเนินการตามมาตรการควบคุมโรคด้วย
คือจริงตอนนี้เนี่ยพื้นที่สมุทรสาครยังคงเป็นพื้นที่สีแดงเข้มอยู่
ก็คือเป็นพื้นที่เสี่ยงสูงสุดนะคะ
แต่ทีนี้เนี่ยเวลาไปแล้วกลับมามันขึ้นอยู่กับนโยบายของแต่ละจังหวัดเนาะ
ว่าถ้าคุณไปในพื้นที่เสี่ยงเนี่ยกลับมาคุณต้องกักตัวสิบสี่วันหรือเปล่าหรืออย่างไร
หรือว่าบางพื้นที่บางอย่างอาจจะมีเงื่อนไขเช่นถ้าคุณไปตรวจเบื้องต้นแล้วไม่ติด
ก็ไม่เป็นไรไม่ต้องกักตัวหรืออะไรแบบนี้
แต่ที่แน่ตอนนี้วุ่นทั้งสอนอวังทองหลางอะนะคะ
ส่วนสถานการณ์โควิด สิบเก้า วันนี้ค่ะเรามีผู้ป่วยรายใหม่
ก็ค่อนข้างใจชื้นหน่อยเพราะเป็นตัวเลขแค่สองหลักห้าสิบสี่รายนะคะ
ติดเชื้อต่างประเทศ สิบ รายในประเทศ สี่สิบสี่ ราย
จากระบบเฝ้าระวังโรงพยาบาล สามสิบหก ราย และค้นหาเชิงรุกชุมชน แปด ราย
มีผู้เสียชีวิตเพิ่มหนึ่งศพด้วยเป็นผู้ชายไทยอายุหกสิบสามปี
มีโรคประจำตัวเป็นเบาหวานความดันโลหิตสูงนะคะ
มีประวัติเดินทางและพักอาศัยในพื้นที่ระบาด เก้า มกราคม
ขออภัยวันที่เก้ามกราคมคือวันที่เขาเริ่มมีอาการเจ็บคอ
เหนื่อยหายใจไม่สะดวกก็เข้ารักษาในโรงพยาบาลที่กรุงเทพ
ตรวจพบโควิด สิบเก้า สิบสอง มกราคม จนกระทั่งอาการแย่ลงเรื่อย
ใช้เครื่องช่วยหายใจแล้วก็มาเสียชีวิต ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์นะคะ
สำหรับกรณีที่เกิดขึ้นเนี่ยนะคะก็เลยต้องย้ำให้คุณผู้ชม
ยังคงคิดอยู่แบบนี้ว่าถ้าคุณผู้ชมไปในพื้นที่เสี่ยงมาเนี่ย
ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษอยู่เช่นเดิมนะคะ ใช่ค่ะ